คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของมรดกนับพันล้านบาทค่ะ

ล่าสุดเนี่ยทางทายาทธุรกิจก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ
ที่ถือว่ามีมรดกหลักพันล้านบาท
เขามีทายาทแต่เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองพยาว
ว่ามีพี่ชายคนโตที่ไม่ยอมแบ่งมรดกให้กับน้องคนอื่น
ซึ่งน้องก็เข้าหลักแบบเลขเจ็ดอายุเยอะกันแล้วอะ
ไม่สามารถนำธุรกิจไปขายเอาอะไรไปขาย
เพื่อที่จะไปต่อยอดทางธุรกิจอย่างอื่นได้
ตกลงกันไม่ลงตัวอยากจะให้ตำรวจช่วยหน่อยนะคะ
กลุ่มสมาชิกตระกูลสกุลเจียมใจค่ะ
เขาเป็นเจ้าของธุรกิจชื่อดังนะคะก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ

เขาได้นำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพยาวค่ะ
อยากจะให้ช่วยเหลือไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
เรื่องของการจัดการมรดกของตระกูลอันเจริญ
พี่ชายคนโตครอบครองสมบัติแต่เพียงผู้เดียว
แล้วก็ไม่ยอมแบ่งปันให้กับน้องทั้งห้าคน
ที่เคยรวมตัวกันเข้าไปถามหลายครั้งแล้ว
แต่พี่ชายคนโตปฏิเสธมาโดยตลอด
ตอนแรกก็รับปากว่าจะแบ่งทรัพย์สินให้น้อง
แต่สุดท้ายก็ไม่แบ่งให้
น้องต่างมีลูกมีหลาน
ก็ไม่สามารถขยายต่อธุรกิจที่สืบทอดกันมาถึงเจ็ดสิบปีได้
เพราะสินทรัพย์ทั้งหมดเป็นชื่อพี่ชายครอบครองหมดเลย
แต่น้องทุกคนเขาช่วยทำงานนะ
ช่วยกันทำมาหากินแต่ว่าทรัพย์สินต่างอยู่กับกงศรีอะค่ะ
ซึ่งกงศรีนี้พี่ชายคนโตดูแลรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว

มีกันหกคนพี่น้องพี่ชายคนโตดูแลทั้งหมด
แต่ทีนี้ค่ะระยะหลังน้องก็เลยบอกว่า

แต่พี่ชายคนโตบ่ายเบี่ยงบ่ายเบียงถึงขั้นเดินหนีอะ
เดินหนีเลยไม่ยอมพูดกับน้องทั้งห้าคนเลย
นี่เจอกันหน้าโรงพักก็โอ้โหบรรยากาศก็ตึงเครียดนะ

น้องรวมตัวกันไปให้ตำรวจช่วยหน่อยดีกว่า
เพราะน้องบอกว่าไปมีหลักฐานบางอย่าง
ที่ระบุว่าพี่ชายคนโตปลอมแปลงเอกสาร
ทำธุรกรรมอำพรางหลายรายการเลยค่ะ
นายวิศนุสกุลเจียมใจอายุหกสิบเจ็ดปี

เขาก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเดิมเนี่ย
ธุรกิจก๋วยเตี๋ยวอันเจริญเริ่มก่อตั้งเมื่อเจ็ดสิบปีก่อน
พี่น้องทุกคนก็ช่วยกันสร้างร้านก๋วยเตี๋ยว
จนมีชื่อเสียงโด่งดังระดับจังหวัดระดับประเทศ
เตี๋ยวอันเจริญเขาทำกันแบบครบวงจร

มีรายได้ที่มั่นคงแต่เป็นการทำในลักษณะที่เป็นกงศรี

มูลค่าทางธุรกิจของเขาเป็นพันล้านนะคะ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นหลังจากที่พี่ชายคนโตแต่งงาน
มีครอบครัวนิสัยเปลี่ยน
ไม่แบ่งทรัพย์สินให้กับน้องตามที่ตกลงกันไว้
พอทวงถามก็ได้รับการบ่ายเบี่ยงตลอดค่ะ มันมันมีทรัพย์สมบัติที่ไปต่อยอด เพราะว่าปีบ่าวเนี่ย มันยอมฮื้อบางครั้งนี้ไปขอกับมันยอมฮื้อ ก็บอกว่าไปทำธุรกิจจะไปย่านนั่นย่านนี่ปีบ่าวมันยอมฮื้อ แกอ้างว่าแกยังใจอยู่ มันสมเหตุสมผลก็ว่าแกแกว่าแกยังใจ
ว่าทรัพย์สมบัติน่ะมันจะเป็นของแกคนเดียว เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับพี่ชายคนโตเอาเอกสารเนี่ย
ปลอมแปลงแล้วก็โอนที่ดินบางส่วน
ที่จริงแล้วเป็นของตระกูลเอาไปขาย

น้องก็อายุเลขเจ็ดกันหมดแล้วนะคะ

ที่จะไปต่อยอดในการทำธุรกิจอื่น
ทวงถามก็ถูกปฏิเสธจนเนี่ยจนทะเลาะกันนะคะ
ก็เลยแจ้งความเอาไว้ให้ตำรวจช่วยไกล่เกลี่ย
ก็เป็นความทุกข์หนึ่งของผู้ที่เขามีมรดกกันเยอะเยอะค่ะ

ค่ะเพราะไม่มีอะไรให้แย่งกันค่ะ